ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีคนหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดพัทธลุงเธอถูกแฟนนุ่มเนี่ยอายุยี่สิบปี
จอบทุบที่หัวจนเสียชีวิต
แล้วตั้งใจว่าจะเอาไปฝังอำพลางคดี
เอายัดใส่กรงหมูไว้ก่อน
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะเอาของมาวางทับทับทับทับทับ
กรงหมูเอาไว้เพื่อไม่ให้เห็นศพ

นะครับสารภาพอ้างนะฮะตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

หลังจากทะเลาะกันเรื่องฝ่ายหญิงปันใจให้คนอื่น
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นี่เป็นบ้านของนายนัทพรดำสินชื่อเล่นชื่อนิกอายุยี่สิบปีนะครับ
วันนี้ได้คุยกับญาติญาติของเขานะฮะที่คุณนฤทธิ์ไป
เนี่ยฮะบ้านหลังเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
อยู่ที่หมู่หกตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
จุดเกิดเหตุอยู่หลังบ้านครับท่านผู้ชมครับ
เป็นกรงหมูนะซึ่งนายนัทพรเนี่ย
ยัดศพของนางสาวกฎชกรทองดีเพ็ง
ชื่อเล่นชื่อแอมอายุยี่สิบสามปีที่เป็นแฟนสาว
ศพเอาไว้ในกรงหมูตรงจุดนี้นะฮะ
นี่ที่คุณนฤทธิ์อยู่เนี่ยนะครับส่วนภาพอีกจอนึงเนี่ย
นี่คือกรงหมูที่เกิดเหตุที่ยัดเอาไว้ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะครับ
ตรงนี้นะฮะที่นายนัทพรหรือว่าในนิก
จอบทุบศีรษะนางสาวกฎชกรจนเสียชีวิต
แล้วก็ยัดใส่กรงหมูเอาไว้ตำรวจเอาหลักฐานต่างต่าง
เอาไปตรวจสอบไว้ก่อนนะฮะยึดเป็นหลักฐานทางคดีไว้แล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้ เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
นางสาวแอมเนี่ยก็คือผู้ตาย
เมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์มาหาในนิกที่บ้าน
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย
คบหากันอยู่ได้หกเดือนแล้วนะ
เมื่ออยู่ด้วยกันสักพักนึงนะครับ
เช้ามืดเมื่อวานนี้ ทางฝ่ายของแอมเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
แต่ว่าในนิกผู้ต้องหาไม่ยอมนะเพราะว่าตัวเองก็ระแวงอยู่
เกรงว่าแฟนสาวจะไปหาผู้ชายคนอื่น

ก็เดินหนีจะไปขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อจะขี่กลับบ้าน
นิกเดินตามไปนะครับแล้วตามคำรับสารภาพเนี่ย
นิกอ้างว่า หลังจากที่มีปากเสียงกันเนี่ย
เกรงว่าฝ่ายหญิงจะไปหาผู้ชายคนอื่นปันใจให้คนอื่น

ก็เลยถูกฝ่ายหญิงด่าทอไปถึงบุพการี
โมโหนะครับโมโหก็เลยไปหยิบจอบมาทุบศีรษะเขา

นิกอ้างว่าตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าพอไปจับตัวดูเนี่ย
แอมแฟนสาวนี่ไม่หายใจแล้ว
ทีแรกตั้งใจว่าจะเอาศพไปขุดแล้วก็ฝังอำพลางคดีเลยนะครับ
แต่ทีนี้มันก็ใกล้จะสว่างแล้ว
ช่วงนั้นเช้ามืดแล้วใกล้จะสว่างแล้วกลัวจะมีคนมาเห็น
เลยไปเอากรงหมูมานะครับ
แล้วก็จับร่างของแฟนสาวเนี่ย
คว่ำหน้าลงใช้มือเนี่ย
จับร่างยัดผ่านช่องเหล็กของกรงหมูเข้าไป

ไปใส่เอาไว้แล้วก็ไปเอาผ้าห่มเอากระดาษพวกเป็นรังกระดาษพวกเนี้ย
ตะขงตะข่ายมาปิดมาทับเอาไว้
กรงหมูที่ในนิก เอามาใช้ยัดร่างแฟนสาวใส่เข้าไปเนี่ย
สูงห้าสิบเซนติเมตรยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ขณะที่ตัวของแฟนสาวของเขาก็คือแอมเนี่ยนะฮะ
ส่วนสูงนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
พอยัดเข้าไปก็แน่นอนว่าขามันยื่นออกมา
ขายื่นออกมานอกกรงหมูแบบนี้นะครับ
โอ้โหแล้ววิธีการของในนิกที่สารภาพกับตำรวจนะ
บอกว่าใช้วิธีพับขาแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เพื่อให้พับขดเข้าไปอยู่ในกรงหมูได้พอดี
เป็นลักษณะของกรงที่เขาเวลาจะเคลื่อนย้ายหมูไปไหนมาไหนฮะ

เราไล่เรียงเหตุการณ์ไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

นางสาวกฎชกรหรือว่าแอมมาหานายนัทพรหรือว่าในนิกที่บ้านนะครับ
ที่ตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ก็อยู่ที่นี่จนเช้ามืดจะกลับบ้านนะแอมเขาก็เดินออกจากตัวบ้านมา
จะไปที่รถจักรยานยนต์ห่างกันสักห้าสิบเมตรนะครับ

พอตกใจก็ไปหยิบกัลลอนที่ผ่าครึ่งอยู่แล้วไปตักดินที่กองไว้หน้าบ้าน
เอาไปเทเอาไปปิดเอาไปถมร่องรอยที่มีคราบเลือดแถวนั้นอยู่
เอาจอบไปทิ้งบ่อน้ำหน้าบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ช่วงที่มาจับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ตัวของผู้ต้องหาด้วยนะครับจักรยานยนต์ที่แฟนสาวขี่มาตอนแรกเนี่ย
จอดห่างออกไปจากจุดที่เจอศพประมาณแปดสิบเมตร
พอก่อเหตุเสร็จนะครับในนิกบอกว่าได้เดินไปหลังบ้าน
ห่างจากจุดวางศพสามสิบเมตรเอากรงหมูที่เพื่อนบ้านเคยใช้ขังหมู
เอามาใส่ศพของแฟนสาว ซึ่งแม่ของในนิกบอกว่าปกติ
ลูกชายจะนอนที่บ้านอีกหลังนึงก็คือบ้านที่อยู่กับแฟนสาวก่อนเกิดเหตุนี่แหละ
ส่วน ญาติญาติเขาจะอยู่อีกหลังนึงแต่ก็เป็นบริเวณพื้นที่เดียวกัน
วันเกิดเหตุมีแค่ยายอายุแปดสิบหกกับน้องสาวอายุสิบแปดอยู่ที่บ้านหลังข้าง
ซึ่งไม่มีใครได้ยินเสียงเอะอะโวยวายทะเลาะวิวาทตอนที่ทำร้ายกันเนี่ยไม่มีใครได้ยินเสียง
ช่วงประมาณตีห้าก่อนหกโมง แม่เนี่ยบอกว่าออกไปกรีดยางแล้วนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ประมาณเก้าโมงเช้า
ตอนนั้นก็ไปถามลูกสาวนะครับถามว่าเออเห็นศพที่ไหนอะไรยังไงล่ะ
ลูกสาวบอกว่าอยู่หลังบ้านนะอยู่ในกรงหมู
แต่พี่ชายเนี่ยไม่รู้ไปไหน แม่บอกว่าพอได้ยินแบบนั้นนะครับ
รู้ทันทีว่าลูกชายต้องก่อเหตุแล้วนะครับก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจด้วยตัวเองเลยนะฮะ
โทรไปแจ้งนะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุเองนี่เขาก็ติดยาเสพติดด้วย
ก่อนก่อเหตุก็เสพยาไปสองเม็ดนะครับแม่ยืนยันว่าในครอบครัวไม่มีใครมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของนางสาวกฎชกร แฟนของลูกชายอย่างแน่นอน
เสียงนายให้นายข้าวมามันไม่อยากให้ทำแต่ว่ามันทำไปแล้ว
นี่แหละถ้าพิษแล้วก็แรงเคลียร์ลงนะคือหมอบตัว
นี่นะคะและอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าประวัติของตัว
ผู้ก่อเหตุเนี่ยตัวในนิกเนี่ยนะคะ นอกจากมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดครับ
แล้วก่อนก่อเหตุนี้ก็เสพยาเสพติดไปด้วยเรามีข้อมูลว่าเมื่อหกปีก่อนค่ะ
ในนิกเคยก่อเหตุร่วมกับเพื่อนอีกสองคนใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงตำรวจตายไปหนึ่งนายนะคะ
เพิ่งออกจากเรือนจำมาเมื่อต้นปีนี้เองต้นปีนี้นะคะปีหกสามครับ
แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยค่ะคือตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่
เพราะว่าแก๊งนี้วางแผนวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ฮะตอนนั้นนี่ค่ะไทยรัฐออนไลน์ก็ลงเนี่ยตอนนั้น
ใช่คือตำรวจเจ้าหน้าที่ชุดปรับรามยาเสพติดสพมันนังจังหวัดสตูนเนี่ยค่ะ
เขาก็เหมือนกับจะไปจับกลุ่มเพราะว่าตัวในนิกกับเพื่อนเนี่ย
เขาก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แต่กลายเป็นว่ามีการยิงใส่ตำรวจด้วยนะคะก็ปะทะกันกับตำรวจเจ้าหน้าที่อยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยแม่ก็เป็นคนเกลี้ยกล่อมให้ในนิกลูกชายเนี่ยมอบตัว
แม่ยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้สนับสนุนให้ลูกทำแบบนี้ ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ที่ในนิก ฆ่าแฟนสาวเนี่ยแม่ก็เป็นคนคุยกับในนิก
อืม ว่ามอบตัวเถอะลูกไม่ได้สนับสนุนให้หนี นี่ค่ะ ครับ
ส่วนร่างของแฟนสาวเนี่ยนะคะตัวนางสาวแอมเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ่อพระโสพลประชารังสรรค์
แม่ของนางสาวแอม คุณแม่อนุทิดาทองดีเพ็งอายุสี่สิบสอง
บอกกับทีมข่าวของเราว่าอาทิตย์ก่อนนะคะ
ลูกสาวแม่ได้ยืมรถยนต์บอกว่าจะไปทำธุระก็มีในนิก
ตัวผู้ต้องหานี่แหละเป็นคนขับให้แต่ว่าไปเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ
รถเนี่ยพุ่งลงไปในคูน้ำนะคะก็ต้องเอารถไปซ่อม
ลูกสาวส่งข้อความไปบอกแม่บอกว่าขอโทษนะ
ที่ทำให้รถเสียหายแล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง
ทีนี้ค่ะแม่ของนางสาวแอมบอกว่าจริงแล้วแม่มองว่า
ตัวฝ่ายชายเนี่ยควรจะเป็นผู้รับผิดชอบเพราะว่าเป็นคนขับรถ
แต่เรื่องนั้นก็ผ่านไปผ่านไปสักพักลูกสาวแม่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเพิ่ม
วันเกิดเหตุลูกสาวขี่รถจักรยานยนต์ไปหาในนิกที่บ้าน
ก็คาดว่าน่าจะไปคุยกันเรื่องค่าเสียหายในการซ่อมรถนะคะ
แต่กลายเป็นว่าอาจจะมีปากเสียงกันบานปลายถึงขั้น
ทำร้ายร่างกายลูกสาวแม่จนเสียชีวิตแม่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของค่าซ่อมรถ
ที่ก่อนหน้านี้ขับรถไปตกคูน้ำแม่บอกทำใจไม่ได้จริงนะคะ
เหตุการณ์นี้แม่บอกว่าเคยเตือนลูกสาวบ่อยมาก
ว่าผู้ชายคนนี้ในนิกเนี่ยที่ลูกคบอยู่เนี่ยนะ เสพยาเสพติดด้วยดูอันตราย
ออกมาห่างหน่อยเถอะแม่บอกแม่เตือนค่ะ
แต่ด้วยความที่เป็นเรื่องของความรักลูกสาวเขารักของเขาก็ทนอยู่ด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุนี้เนี่ยนะคะแม่บอกว่าเพิ่งมารู้นะคะ
ว่าลูกสาวเคยโดนในนิกเอาด้ามปืนตบหัวเย็บไปสามเข็ม
เข้าโรงพยาบาลมาแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นลูกสาวไม่กล้าบอกแม่ค่ะ
ลูกสาวบอกแม่ว่าอ๋อหนูลื่นล้มในห้องน้ำบอกแม่แบบนี้
แต่แม่บอกว่าไม่คิดว่าความรักที่ลูกสาวมีให้กับผู้ชายคนนี้
กลายเป็นว่าลูกสาวต้องมาตายอย่างทุกข์ทรมานด้วยน้ำมือของผู้ชายคนนี้
นี่คือคนที่ลูกสาวรักนะคะ ตอนนี้สงสารหลานชายอายุห้าขวบ
ก็คือลูกของนางสาวแอมอะค่ะกลายเป็นว่าก็ต้องกำพร้าแม่
แต่เป็นลูกกับแฟนเก่านะคะไม่ใช่ลูกกับแฟนคนนี้
แม่ก็บอกหลายครั้งแล้ว แต่ว่า เขาก็ไม่ฟัง แต่แม่ก็ยัง รักเขาแหละ อยากให้
เขามีความสุข เคยเตือนเขาแล้วใช่ไหมครับ เตือนแล้วแต่เขา เขาบอกเขารู้ เขาจะทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ตัวนั้นรักเขามาก
คือเหมือนทะเลาะกับฝั่งนู้นมาใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นก็ไม่ได้มาง้ออะไรนะ
ก็ก็พูดโทรศัพท์กันแต่ว่าพูดพูดแล้วก็นั่นไงก็เอารถออกไปข้างนอก พอออกไปก็มารู้ข่าวก็ไปอยู่ที่นู่นนั้น อืม เนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยได้บอกแม่ไหมครับว่าเดี๋ยวจะไปหาแฟนมาเคลียร์เรื่องอะไรกัน
ไม่ก็บอกเขาไปดูรถ เพราะปกติก็บอกแล้วเขาจะซ่อมเอง
คือฝ่ายชายเขาก็บอกสงสัยจะบอกกับลูกมาแล้วว่าเขารับผิดชอบเองอะไรอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับฟังคุณพ่อของแอมนะฮะที่เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
พ่อของแอมบอกว่า ก่อนจะเกิดเหตุนะเมื่อวันที่สิบกันยายนเนี่ยประมาณสี่ทุ่ม
แอมได้โทรศัพท์มาหา โทรมาหาพ่อแล้วก็ร้องไห้บอกว่าถูกในนิกเนี่ย
ใช้ปืนไล่ยิง คือยิงใส่เนี่ยถึงขั้นกระสุนเนี่ยเฉียวหูนะฮะ
คือยิงนี่กะเอาตายนะถึงขั้นเฉียวหูเนี่ยนะครับแต่ตอนนั้นน่ะรอดมาได้นะครับ
ตอนนั้นพอลูกโทรมาคุยด้วยพ่อก็ปลอบไปนะครับปลอบใจไปพูดด้วยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
คือคุยกับลูกสาวจนแบตหมดอะคืนวันนั้นสิบกันยายนประมาณสี่ทุ่ม
หลังจากนั้นผ่านไปสองสามวันนะฮะ พ่อของแอมบอกว่าอ้าวมาได้ข่าวลูกสาวอีกทีนึง
คือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว พ่อบอกว่ารู้สึกผิดมากเลยนะฮะ
ที่วันนั้นเนี่ย ก็ทำได้แค่ให้คำปรึกษาลูก
ถ้ารู้ว่าเหตุการณ์มันจะเลวร้ายขนาดนี้นะหากย้อนเวลาได้เนี่ย
ในวันนั้นที่เกิดเรื่องกับลูกที่ถึงขั้นถูกยิงแล้วเฉียวหูไปแล้วเนี่ยนะครับ
คงจะหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ลูกเนี่ยออกห่างจากผู้ชายคนนี้
ไม่กล้าบอกแม่ เรื่องทั้งหมดที่ว่าขอทำไป กลัวแม่จะเสียใจ
พ่อบอกว่าแฟนเขายิง ยิงเฉียดหูไปเลย
แบตมันหมดไง ก็เลยไม่ได้
ยอมเลิกกันดีกว่า ยอมไปดีกว่า
ใจยอมเลิกกัน

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะ

ปกปิดซ่อนเร้นอำพลางศพ

เพราะว่านำตัวไปตรวจปัสสาวะเนี่ย
พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะฮะ อืม